เราเริ่มต้นคืนนี้กันด้วยความคืบหน้าคดีลอตเตอรี่เจ้าปัญหานะครับ
ตอนนี้ก็ตามกันอยู่ทั้งที่สุพรรณบุรีแล้วก็กาญจนบุรีนะครับ
ไปดูทั้งสองที่เลยนะครับโดยที่สุพรรณบุรีมีพยานที่ออกมายืนยันว่า
ลอตเตอรี่นั้นเป็นของยายประดับจริงนะครับที่ทำหล่นหายไปนะครับ
แล้วก็มีเครือญาติเก็บไปขึ้นเงินก่อนจะหนีไปอยู่ต่างประเทศ
ส่วนที่กาญจนบุรีอดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
กำลังจะถูกดำเนินคดีแล้วนะครับฐานเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสำนวนคดี
ลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท ไปติดตามพร้อมกันเลยครับ ถ้าเกิดเรื่องหลักสมบูรณ์เนี่ยเดี๋ยวเรื่องถัดไปมันจะสมบูรณ์เอง นะ ก็ก็เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวถัดไป อ๋อไม่มีไม่มีไม่มีแต่เขารู้นิสัยผู้จัดการอยู่แล้ว ไปก็เรียกเขามาเรียกเขามาเรียกเขามาเรียกเขามา เพราะเขาอยู่ใกล้ๆนี้อยู่แล้วไงเรียกเขามาเพราะบางประเด็นไงบางประเด็นเราต้อในกรณีไหนครับ หนึ่งห้าเจ็ดตอนนี้ขอเคลียร์ขอให้ไป แล้วเขามาทำไม คุยอะไรกันบ้างครับ เรียกมา ง
นี่คือคำตอบของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่เปิดเผยความคืบหน้า

อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
กรณีเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสำนวนการสอบสวน
คดีพิพาทลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาท
โดยยืนยันจะจัดการให้เสร็จสิ้น
หลังออกหมายจับผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้

ส่วนจะดำเนินคดีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด
กับอดีตผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีหรือไม่

พร้อมยืนยันกรณีพลตำรวจตีสุทธิ

ไม่มีการเจรจาต่อรองเรื่องคดีความใดทั้งสิ้น
เพราะพลตำรวจตีสุทธิย่อมรู้ดีว่า
นิสัยของตนนั้นไม่สามารถเจรจาต่อรองเรื่องคดีได้
ขณะที่พลตำรวจตรีกมลเหลียนราชาผู้บังคับการปราบปราม
การกระทำความผิดเกี่ยวกับการทุจริตและประพฤติมิชอบ
หรือปปปพร้อมด้วยพลตำรวจตรีไมตรีชิมเฉิด
ผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยว่า
จากการตรวจสอบพยานหลักฐานต่าง
เชื่อว่าจะสามารถดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิได้
หลังพบว่ามีการสั่งให้เปลี่ยนแปลงสาระสำคัญในคดี
เช่นสถานที่เกิดเหตุและวันเกิดเหตุ

จะสามารถเรียกพลตำรวจตีสุทธิเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา
ก่อนที่จะทำสำนวนส่งไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบราม

พิจารณาชี้มูลความผิดโดยเร็วที่สุด
และปปชจะใช้เวลาประมาณ สามสิบ วัน
ชี้มูลความผิดมาที่พนักงานสอบสวน
โดยการดำเนินคดีกับพลตำรวจตรีสุทธิ
ซึ่งเป็นบุคคลที่รู้ข้อกฎหมายเป็นอย่างดี
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนไม่มีละเว้น
ส่วนการต่อสู้คดีก็สามารถต่อสู้คดี
เช่นเดียวกันกับบุคคลทั่วไป
ส่วนคดีพิพาทลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมูลค่าหกล้านบาท

กับนางสาวพรทิพย์ปาละวงซึ่งมีศักดิ์เป็นญาติกันนั้น
ผู้สื่อข่าวพบพยานปากสำคัญที่ยืนยันได้ว่า
ลอตเตอรี่หมายเลข สี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เป็นของยายประดับจริง
เนื่องจากในวันเกิดเหตุได้เห็นสลากฉบับดังกล่าว
โดยยายประดับได้หยิบขึ้นมาให้ดู

ทั้งยังมีหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดภายในวัด
ที่ยืนยันว่าคู่กรณีที่นำลอตเตอรี่ไปขึ้นรางวัล
ก็อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยเช่นเดียวกัน
ยายเลขอะไร ยายก็บอก ศูนย์ศูนย์ห้า เราก็เห็นยายก็

ยายก็ถามหาทางนานเลย
ก็เอาของไปเอากลับมาหวยหายเลยข้างนี่มันขาด ข้างมันขาดยายก็ถามหาทั้งงานเลย
ถามข้างในนี่ทั่วหมดแล้วก็ไปถามหาข้างในโน่นเขาก็รู้กันเยอะคนอะ
ขณะที่พนักงานสอบสวนภูทรสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี
ปฏิเสธที่จะชี้แจงความแคลงใจ
เหตุใดจึงนำสลากที่มีปัญหาอายัดไว้
ให้นางสาวพรทิพย์ไปขึ้นรางวัลได้
แต่หากศาลจะให้ตำรวจไปชี้แจง

ก็จะไปชี้แจงในชั้นศาลเท่านั้น
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน